ดูข่าวต่อไปครับผู้หญิงคนนี้เนี่ย สุดทน แล้วก็ใจกล้ามาก
นะฮะใจกล้ามากมากเลย คือไปด่าพวกขี่รถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งอะ
ครับแล้วก็เบิ้ลเครื่องนะครับเบิ้ลเครื่องส่งเสียงดัง
รบกวนชาวบ้านกลางดึกนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
บ้านโป่งชนบุรีนะครับอ้าวลองไปดูเหตุการณ์กันฮะ
น้อง
พี่นอนกันไม่ได้เลยจ้ะ พี่นอนกันไม่หลับเลย
พี่นอนกันไม่หลับเลยนะหลายคืนแล้ว
ไปให้
ใหญ่เลย โอ้โห
โอ้โห ใจพี่ผู้หญิงกล้ามากผมจำได้ว่าก๊อฟเคยเล่าผมก็เคยเจอ
ยังไม่กล้าไปยุ่งกับพี่พวกนี้เขาเลย
กลัวโดนล้อม กลัวดินะฮะ
คลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายไว้โดยนางสาวชะลิตาคุณเกตอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
เธอเป็นชาวบ้านตะบนหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ถ่ายคลิปที่ถูกวัยรุ่นเด็กแว้นมารวมตัวกัน
แล้วก็เบิ้ลเนี่ยที่คุณผู้ชมได้ยินแล้วฮะ
เบิ้ลเครื่องรถแข่งกันกลางดึกบริเวณสี่แยกหัวโป่ง
หน้าบ้านของเธอนะครับเธอนอนไม่หลับฮะ

จากนั้นเนี่ยเธอนำคลิปนี้มาโพสต์

ชื่อเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่าอายชาลิตานะครับ

ไม่รู้จะทำยังไงแล้วกับปัญหานี้
และไม่รู้จะมีหน่วยงานไหนจะมาจัดการจริงๆจังๆได้สักทีกราบเถอะ
จนมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชม
นางสาวชะลิตาเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าเธอมีบ้านอยู่ใกล้กับสี่แยกหัวโป่ง
ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของสิบแปดพฤศจิกายน
ขณะที่เธอหลับไปแล้วนะหลับไปแล้วอยู่ในบ้านต้องสะดุ้งตกใจครับตกใจสุดตัวเลยค่ะ
กับเสียงรถจักรยานยนต์หลายสิบคันมาเบิ้ลเครื่องเสียงดังมาก
แล้วก็ขี่วนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ นะครับโมโหตัดสินใจถ่ายคลิปเลยนะครับไว้เป็นหลักฐานเออ ค่ะ
แล้วก็เดินออกไปต่อว่าใจกล้าจริงๆแต่ที่หลังผมไม่แนะนำให้ทำนะฮะ กลับไปต่อว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นดังกล่าวโดยภาพที่เห็นเนี่ยจะมีเยาวชนทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นั่นแหละนะฮะเด็กแว้นน่ะแล้วก็สกอยอะนะครับขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งท่อเสียงดังเชียวบางคัน
ก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีกระจกมองหลังแล้วก็ปิดไฟหน้าปิดไฟท้ายด้วยจากนั้นเธอโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับก็มีสายตรวจมาตรวจสอบพอตำรวจกลับไปกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถจักรยานยนต์มาแข่งกันเหมือนเดิมครับจนตีสามนี่แหละครับตีสามเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงจะตื่นไปทำงานแล้วใช่ไหม
ค่ะ นะฮะเสียงมันเพิ่งเงียบ นะครับเธอตัดสินใจนำคลิปภาพมาโพสต์ลงโลกออนไลน์นะครับเพื่อสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น
และหวังว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ
จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมครับ
ก็เลยลงไปบอกดีบอกว่าน้อง
คือพี่นอนไม่หลับเลยนะนอนไม่ได้เลยเสียงดังมาก
คือแบบไปไปตรงอื่นไปให้ไกลเลยนะอะไรอย่างนี้
เขาก็ครับครับเขาก็ย้อนกลับเข้ามาในนี้
แต่ว่าคันอื่นอีกสิบกว่าคันคือเขาก็ยังวนอยู่ค่ะ
วนอยู่เป็นสิบกว่ารอบสิบกว่าคัน
แล้วก็เบิ้ลอยู่ตรงไฟแดง
ก็เหมือนไปกลับรถมาแล้วก็วนไปวนมาอยู่อย่างนี้
ก็คือนอนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจถ่ายไว้เป็นหลักฐาน

และที่ผมบอกว่า ทีหลังก็ อย่าทำเลย คือพี่นอนไม่หลับเลยนะ ตอน
เพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าพี่เด็กแว้นเขาจะ ทำร้ายเอาหรือเปล่า

สุดท้ายอยากฝากว่าวันหนึ่งที่น้องนี่พี่เขาพูดนะ

บอกน้องโตขึ้นจะรู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันไม่ได้เท่เลย

แต่จะทำให้สงสารพ่อแม่ผู้ปกครองมากกว่า
ที่ต้องต้องมานั่งหน้าเศร้ารับผิดชอบกับสิ่งที่บุตรหลานตัวเองเนี่ย
กระทำต่อคนในสังคมนะครับ
แล้วก็เตือนเลยผมไม่รู้ว่า
นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านใหม่ท่านนี้นะฮะ

แต่ถ้าเป็นผอบตรท่านก่อนเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เกิดเด็กแว้นในท้องที่ไหนท่านคาดโทษไว้ว่า
ตำรวจสูงสุดที่นั่นต้องรับผิดชอบ